ได้เวลาของสีสันไทยรัฐจอบประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้มีเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงที่มีความใกล้ชิดกับคนมากที่สุดมาฝากนะครับ

อ้าวเฮ้ยโดดลงไปทำไมว่าแต่ว่ายน้ำเป็นไหมนั่น
ที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยได้ข่าวมีสุนัขจมน้ำตาย
เจ้าตูบลงไปคาบของบางอย่างที่เจ้านายโยนลงไปในสระ
ไอเราก็ตกใจนึกว่าคิดสั้น
ยิ่งช่วงนี้มีข่าวหมาบ้าเยอะ
แล้วนี่พี่หนวดนอนทำอะไร
กำลังหยอกล้อกับเจ้าสุนัขตัวโปรดนั่นเอง
ว่าแต่มีใครคิดเหมือนผมไหม
หน้าหมากับหน้าพี่หนวดเนี่ยคล้ายกันจริงๆ

ที่เหมือนอาจจะไม่ใช่ เพราะสิ่งที่ใช่ไม่จำเป็นต้องเหมือน
ว่าแต่หมาและหมาคู่นี้มาวิ่งทำอะไรกัน
ปิดท้ายด้วยคลิปที่มาของคำว่าเซ็งเป็ด
ใครเจอแบบนี้ก็ต้องเซ็งล่ะครับ